คุณพ่อลูกสี่กันบ้างนะคะสำหรับคุณแจ๊ดชวนชื่น
คือก่อนหน้านี้หลายคนก็คงจะทราบกันดีนะคะว่ารับที่รับรู้กันนะ
คุณแจ๊ดเนี่ยมีลูกหนึ่งคนคุณแตงไทยนะคะ
แล้วก็ภรรยานะคะคุณแจงนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย

ประกาศชัดผ่านไอจีนะคะว่าตัวเองมีลูกสาวนะคะ
มีลูกทั้งหมดเนี่ยสี่คนเข้าไปแล้วนะคะเออนะคะ
แล้วก็คือตอนนั้นบอกว่าจะไม่พูดแต่ว่าถึงณตอนนี้นะคะ
บอกว่าแม้จะไม่เคยบอกเหตุผลที่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้นะ
ไปแล้วในโซเชียลแต่ครั้งนี้มาย้ำชัดด้วยตัวเองอีกครั้งนะเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ผมไม่กล้าแบบ ไปบอกอะคือคือผมไม่กล้าบอกเพราะเบื่อจะมาตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วยิ่งตอบคำถามปุ๊บหนึ่ง ผลกระทบมันมีต่อเด็กแน่นอนคือเขาเริ่มโต
หมดแล้ว แล้วทีเนี้ยเขาบางทีเขาอยากจะถ่ายรูปกับเราเขาอยากนู่นนี่นั่นอะไรกับ เออแต่เขาก็เที่ยวกับเราอยู่ตลอดนะแต่แต่เขาก็รู้นะรู้แต่เขาก็ไม่ได้น้อยใจอะไรนะแต่ด้วยความที่กับ อยากจะลงรูปคุณพ่อ
กลายเป็นเราเนี่ยแหละต้องเราเรารู้สึกเองผมเชื่อว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว
ว่าเด็กสี่คนนี้ทั้งหมดเนี่ยอะไรยังไงแต่ว่าผมแค่บอกว่าผมไม่อยากให้ไปถาม
เขามันกระทบกระเทือนเขาขอให้บอกว่าขอให้ทุกคนรู้ ทั้งประเทศเลยว่าเนี่ยคือลูกผมถือว่าผมผมสบายใจแล้วแค่นี้ก็คือบอกว่าเรื่องเดียวที่ผมไม่เคยได้บอก
อะไรอย่างน้อยขอให้บอกเพื่อให้ครอบครัวเราได้เดินสะดวก อืมค่ะนะคะก็ตอบดีนะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็อยู่ด้วยความสัมพันธ์ที่
เป็นมิตรที่ดีต่อกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่านี่อยู่ที่ความสะดวกใจของคุณแจ๊ดจริง
อันนี้เป็นเรื่องของในครอบครัวเขาสะดวกใจตอบแค่นี้แต่ว่าสรุปว่าทุกคนนั้นก็เป็นลูกของคุณแจ๊ดนั่นแหละนะ
ว่าตัวเองเนี่ยมีลูกถึงสี่คน ซึ่งมีน้องอยู่คนนึงดิฉันเข้าไปติดตามในอินสตาแกรมเหมือนกันน้องบอกว่า ใช่แล้ว
รู้สึกดีใจมากที่วันนี้มาถึงสักที
เหมือนเขารอที่จะให้คุณแจ๊ดเปิดตัวสักทีนึง
ซึ่งก็เป็นเรื่องในครอบครัวถ้าเกิดว่าเราไปเจอก็อย่าไปถามเด็กตรง
เอาเป็นว่ารับรู้กันว่าคุณแจ๊ดเนี่ยมีลูกสี่คนก็พอแล้วนะ